ไปดูเรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยหลังจากชาวบ้านก็พบดวงไฟประหลาดสองดวง
ลอยหายเข้าไปในไร่อ้อยทีนี้
เขาก็เลยมีการทำพิธีเป็นพิธีขอขมาของเจ้าของไร่อ้อย
ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ไปพิสูจน์ดวงไฟประหลาดที่ว่านี้นะคะ
แต่ระหว่างทำพิธีเขาบอกว่ามีเหตุไม่คาดคิด
เพราะว่าเจ้าของที่มีอาการขนลุกแล้วก็ร้องไห้ออกมาแบบไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ช่วยบอกให้หน่อยไปเข้าฝัน
หรืออะไรก็ได้หรือจะให้โชคให้ลาบอะไรเราจะได้รู้จะได้เข้าใจ

มาแก้ไขว่ามันผิดหรือถูกจะได้ทำให้ถูกต้องนะเจ้าที่เจ้าทาง

อยู่บริเวณนี้ที่แสดงอภินิหารให้เห็น เอ่อโอ้ยขนลุก เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติแป๊บ เอ้ยจะร้องไห้ อืม อืม อุ้ย อ๋อเป็นอะไร อ๋อ สติช่วยไม่ได้ อยากได้อะไร อยากได้อะไรบอกมา
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่นายพิทยาขุนนิทักษ์อายุ หกสิบห้า ปี
ชาวบ้านเขาน้อยหมู่สิบเจ็ดตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีที่จังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอีก หกถึงเจ็ด คนนะคะ
เขามาจุดทูปเทียนทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางและจอมปลวกขนาดใหญ่ใต้ห้องน้ำกลางไร่อ้อย
หลังจากที่มีชาวบ้านเขาน้อยเขาบอกว่าเห็นดวงไฟประหลาดสองดวงลอยหายเข้ามาทางไร่อ้อยนี้แหละ
ซึ่งก็มีสารเจ้าที่เจ้าทางตั้งอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปนี้นะคะเอาไว้
ใน ระหว่างที่ทำ พิธีขอขมาอย่างที่เห็นนะคะ อยู่ๆนายพิทยาเจ้าของไร่อ้อยก็บอกขนลุก แล้วก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ มันใช่ไหมนี่
ท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านที่มาร่วมพิธีค่ะ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความไม่พอใจของเจ้าที่เจ้าทาง
หรือว่าต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ก็สอบถามนายพิทยากับภรรยา
ทราบว่าก็ซื้อที่มาจากชาวบ้านหลายปีก่อนแล้วค่ะก็ปลูกอ้อยขายมาทุกปี
ก่อนหน้านี้มีสระน้ำขนาดเล็กและมีสารเจ้าที่เจ้าทางตั้งอยู่ข้างๆแต่ว่าเขาต้องการขุดสระให้ใหญ่ขึ้น
ก็เลยย้ายศาลมาตั้งไว้ที่ข้างห้องน้ำกลางไร่อ้อย ก่อนที่จะมีจอมปลวกผุดขึ้นใต้ห้องน้ำที่ยกพื้นสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเนี่ยนะคะ
มีจอมปลวกอยู่ข้างใต้ นายพิทยายอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นแสงไฟประหลาดอยู่เป็นประจำ
แต่ก็คิดว่าคงเป็นไฟฉายจากคนที่มา ส่องกบ ก็ไม่ได้ สงสัยไม่ได้กลัวนี่ใช่ไหมเขาถ่ายแบบนี้ใช่ไหม
กระทั่งมีชาวบ้านเห็นดวงไฟประหลาดลอยหายมาทางไร่อ้อยของตัวเอง มันใช่เลยนี่
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวกับจอมปลวกนี่แหละค่ะที่อยู่ใต้ห้องน้ำ
เลยทำพิธีขอขมาแล้วก็เลยเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นนะคะ ตอนพูดไปเมื่อกี้นี่เนี่ยตอนจุดธูปก็ไปก็บอกกล่าวเนาะพอสักพักเหมือน มันเหมือนกับสะกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือยังไงหรือเขาจะมาบอกเราก็ไม่รู้เนาะแต่ใจมันหาย
ขณะที่นางวัฒนาแดงนนอายุหกสิบสามปี
ชาวบ้านที่มาร่วมพิสูจน์ดวงไฟนี้ล่ะคะก็เล่าว่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวเองเคยเห็นดวงไฟประหลาดสองดวง
ลอยขึ้นคู่กันแล้วก็หายวับไปกับตาแต่ไม่รู้เป็นดวงไฟอะไร
เชื่อว่าไม่ใช่กระสือหรือผีปอบอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านเขาจุดธูปกันหมดก้าน
ทุกคนรีบออกจากไร่อ้อยนี้ไปทันทีโดยไม่มีใครกล้ารอพิสูจน์ดวงไฟประหลาด
เพราะเชื่อว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ที่ต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเจ้าของไร่อ้อยล่ะค่ะ